มีเหตุการณ์นี้เป็นวัยรุ่นทะเลาะวิวาดกันนะครับ
อีกพวกหนึ่งมาสองคนอีกพวกหนึ่งมาสิบคนนะครับ

แล้วก็มีการใช้เหล็กขูดชาร์ปแทงจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
กลุ่มวัยรุ่นทะเลาะวิวาดกันจนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่วนคนนี้เป็นผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเพราะถูกรุมกระทืบนะครับ
เข้ารับการรักษาที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลตรัง
ส่วนคนที่เจ็บหนักเจ้าหน้าที่ต้องพาเข้าห้องฉุกเฉิน
ไปผ่าตรงผักตัดเลยนะครับเพราะว่าถูกเหล็กขูดชาร์ปแทง
ส่วนคนนี้บาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
คนที่บาดเจ็บหนักก็คือนายกมลพบพิริยสุภาอายุ ยี่สิบ ปีนะฮะ
เป็นนักเรียนการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย
หรือว่ากศนตรังถูกแทงด้วยเหล็กขูดชาร์ป
เข้าที่บริเวณชายโครงซ้ายสองแผลมีเลือดข้างภายในนำตัวเข้าผ่าตัดโดยด่วนนะครับ
ล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วนี่คือนายกมลภพนะฮะ
ส่วนนายไทยอันอินทรสุวรรณอายุ ยี่สิบ ปี
ซึ่งเป็นผู้ที่นำตัวนายกมลพบรีบมาโรงพยาบาล
เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุนายกมลพบได้ขี่รถจักรยานยนต์
โดยที่มีเขานั่งซ้อนท้ายก็ขี่มาแถวตลาดกลางคืน

เมื่อมาถึงบริเวณวงเวียนภายในตลาดปรากฏว่าไปพบคู่กรณี
ก็คือนายย้อยแล้วก็กลุ่มเพื่อนซึ่งมีอยู่ด้วยกันประมาณสิบคน
จากนั้นกลุ่มของนายย้อยเนี่ยนะฮะก็วิ่งเข้ามารุมทำร้ายเขาทันทีเลยนะครับ
ขณะที่นายกมลพบขี่จักรยานยนต์เร่งเครื่องหลบหนี
นายไทยอันซ้อนท้ายอยู่ก็กลัวใหญ่เลยนะฮะ
ปรากฏว่ากลุ่มของนายย้อยมากระโดดถีบรถเลยจนทำให้รถล้มค่ะ
และกลุ่มของนายย้อยก็วิ่งเข้ามารุมทำร้ายร่างกายพวกเขาทันทีนะครับ
แล้วนายกมลภพ ถูกกลุ่มนายย้อยใช้เหล็กขูดชาร์ปจ้วงแทง
ต่อหน้าต่อตานายไทยอันเลยนายไทยอันตอนนั้นก็โอ้โห
โดนกระทืบน่วมเหมือนกันนะครับแต่ก็รอดมาได้
หลังจากที่นายกมลพบถูกแทงกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีกันไป
ทีนี้ครับนายไทยอันเห็นเพื่อนเจ็บหนักถูกแทงแบบนี้
ก็ต้องพาซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์นะฮะมาส่งที่โรงพยาบาลนะครับ
นายไทยอันยังเปิดเผยนะฮะว่าการถูกทำร้ายครั้งนี้
คิดว่านายย้อยโกรธแค้นโกรธใครรู้ไหมคุณ
โกรธตัวเขาเองคือโกรธนายไทยอันนี่แหละฮะ
เพราะว่านายไทยอันเขาบอกว่าเขาเคยซัดทอดเรื่องของคดียาเสพติด
หลังจากที่เขาถูกจับกลุ่มเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา
แล้วก็มีการซัดทอดไปถึงนายย้อยแล้วก็กลุ่มของนายย้อยนะครับ
ทีนี้ฮะก็คิดว่านายย้อยเนี่ยกะจะมาเคลียร์หรือว่ามาแก้แค้นก็ตามนะฮะ
แล้วก็นายย้อยคงจะตั้งใจแทงเขาเขาบอกแบบนี้
แต่นายย้อยคงแทงผิดตัว ไปแทงนายกมลภพซะงั้นนะครับ
วันนี้ผู้สิทธิ์ข่าวของเราได้ไปติดตามความคืบหน้าคดีนะครับ
พันธ์ตำรวจเอกสานิทพลเพชรภูมิกับการสพเมืองตรัง

ขณะนี้ได้ส่งชุดสืบสวนไปตรวจค้นบ้านของนายย้อย
ตามคำให้การของนายไทยอันแล้วนะครับ

พร้อมกับสั่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณที่เกิดเหตุ
แล้วก็จุดใกล้เคียงนะฮะวงเวียนนะฮะ
รวมทั้งตามเส้นทางที่คาดว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ย
จะใช้ทั้งก่อนก่อเหตุและใช้เป็นเส้นทางหลบหนีหลังก่อเหตุนะครับ

ก็คาดว่าจะสามารถออกหมายจับได้เร็วนี้
ส่วนสาเหตุเบื้องต้นก็สันนิษฐานว่า
น่าจะเกิดจากความขัดแย้งเรื่องขัดผลประโยชน์
ธุรกิจมืดยาเสพติดเหมือนที่นายไทยอันให้ข้อมูลไว้
แต่ก็ต้องสืบสวนนายไทยอันอย่างเข้มข้นเหมือนกัน
รวมถึงต้องสืบสวนผู้บาดเจ็บนะฮะคือนายกมลพบ

เพราะว่าจะได้ดูว่ามันเป็นเรื่องอะไรกันแน่
แล้วก็มีสาเหตุมาจากอะไรกันแน่

ก็ต้องมีการขยายผลจับกลุ่มเครือข่ายยาเสพติดด้วยนะฮะ